แต่ปรากฏว่าเขาเสียชีวิตอย่างกระทันหันครับ แม้ว่าลูกค้าจะเสียชีวิตไปแล้วแต่แม่ค้ายังคงนึกถึงความน่ารักและความดีงามของลูกค้าก็เลยทำเค้กให้ฟรีๆ อืม
คลิปนี้พอโพสต์ลงไปในโลกออนไลน์นะครับมิ้นคุณผู้ชมพูดถึงกันอย่างมากไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ
แล้ววันนี้ทำเสร็จนะคะ เป็นเค้กเผือกกับเค้กมะพร้าวรวมกันแบบนี้อิ๋วยกให้ทั้งสองก้อนเลยค่ะ แล้วก็ต้องขออนุญาตน้องสาวแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ ว่าขออนุญาตทำให้โดยไม่คิดเงินนะคะ
แล้วก็บอกน้องไปว่า ทุกวันที่สิบกันยาให้มารับเค้กที่พี่เหมือนเดิมนะ
พี่จะทำให้ทุกปีเลยนะคะ เป็นเมนูเดิมทุกปีเลยที่น้องเขาชอบ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของลูกค้าท่านนี้ด้วยนะคะ แต่เชื่อว่า
คนบนฟ้าน่าจะมองเห็นนะคะว่าครอบครัวน่ารักขนาดไหนนะคะ เนี่ยครับแม่ค้าที่ทำเค้กคนนี้ก็คือคุณอิ๋วครับ
เขาโพสต์คลิปตอนที่ทำเค้กเป็นสองรสชาตินะฮะคือรส เผือกแล้วก็รสมะพร้าว ค่ะ
ต้องเป็นสองรสชาตินี้เพราะว่าลูกค้าคนนี้ชอบกินเค้กสองรสนี้มากๆแล้วที่น่ารักคือลูกค้าเนี่ยทุกๆปี
แม้ว่าเจ้าตัวจะอยู่คนละจังหวัดคือคุณอิ๋วเปิดร้านเค้กทำแบบโฮมเมดอยู่ที่สระบุรี
ลูกค้าต้องขับรถข้ามจังหวัดมารับครับ แล้วพอเธอรู้ว่าจู่ๆลูกค้าคนนี้ด่วนจากไปกระทันหันเนี่ย
พอใกล้ถึงวันเกิดคือ สิบ กันยายนเธอก็เลยตัดสินใจทำเค้กให้ในรสชาติที่ลูกค้าคนนั้นเขาชอบ
แล้วก็ทำให้ฟรีด้วย ถือว่าเป็นสิ่งที่เธออยากจะทำให้
หน้าตาของเค้กเนี่ยครับ สลับ รสชาติ ขาวม่วงขาวคือมะพร้าว โอ้โฮน่ารักสวยมากเลย
ม่วงก็คือรถเผือกนั่นเองนะฮะ มีหลายคนถามเพราะว่าพอเห็นคลิปแล้วเนี่ย ค่ะ
ก็ไปร่วมแสดงความเสียใจ เพราะว่าจู่ๆก็ด่วนจากไป ทุกวันที่
ในขณะเดียวกันก็อยากจะอุดหนุนแม่ค้าด้วยแม่ค้าบอกว่าโอ้เสียใจด้วยครับ
ตอนนี้คือ ยังไม่ได้มีหน้าร้านอะ ทำแบบโฮม เมดทำจาก ที่บ้าน ว่างเมื่อไหร่ก็ จะทำ อาศัย จังหวะ เวลา ที่ส่งลูก ไปโรงเรียน แล้วดูอีกหนึ่งคลิป หน่อยฮะเป็นคลิป ที่ทาง ครอบครัว ของผู้ ตายเนี่ย เขาเอา เค้กที่ได้จากร้าน ของคุณอิ๋ว เนี่ยนะฮะแล้วก็เค้กมะพร้าวนะคะ มัดรวม กัน แล้ว ก็ขับรถมารับ เค้กทุกปีเลย ค่ะเป็น ระยะทาง ที่ไกลมากเพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัดกันข้ามจังหวัด กันนี่ค่ะขับรถมา น่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเพื่อมารับเค้กทุกปีนะคะ แต่เมื่อไม่กี่เดือน
เค้กที่อยู่เห็นข้างหน้าเนี่ยพอได้เสร็จปั๊บเอาใส่กล่องแล้วไปเป่าที่หน้ารูปของผู้ตายแบบนี้ครับ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เป่าเป่าให้หน่อย มองแล้วเป่าให้หมดเลยลูก เป่านะโมเป่านะโมเป่า ไปเป่านู่นอีกเป่าเลยไปเป่าเลยเดินไปเป่า ต่อแม่
จะเห็นไหมฮะเค้กอยู่ในกล่องขาวสองกล่องเนี่ยฮะด้านซ้ายเนี่ย
แล้วคนที่เป่าเค้กเป็นตัวแทนของคุณแม่คือน้องนโมฮะ
ผู้ตายเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในกรอบรูป

คือล่าสุดทีมข่าวเนี่ยไปพูดคุยกับเจ้าของโพสต์คือคุณอิ๋วหรือว่าคุณอัชราวังทองอายุสามสิบห้า บ้านหลังนี้คือบ้านของเธอที่สระบุรีครับมีลูกสองคนแล้ว คุณอิ๋วเป็นเพื่อน
ด้วยครับมิ้นคุณผู้ชม คือผมเห็นก็ตกใจเหมือนกันเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมที่พรหมานุสรณ์เพชรบุรี ค่ะ

แล้วก็ย้ายงานมาที่สระบุรีก็เลยซื้อบ้านลงหลักปรักฐานที่นี่
อดีตเป็นวิศวกรนะ เป็นอดีตวิศวกรหญิงนะฮะอ๋อ

จะชอบกินรสเผือกกับรสมะพร้าว
แล้วอยู่คนละจังหวัดก็ยังขับรถมารับอะ
เดือนก่อนเพิ่งรู้ว่าเขาด่วนจากไป
ด้วยความเคารพครับขออนุญาตสอบถาม

ผู้ตายเนี่ยเหมือนกับไป กินข้าวกับเพื่อนที่ร้าน

จังหวะที่รับตัวจะพาไปโรงพยาบาล

แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะฮะ

เหมือนกับ น็อกแล้วไปเลย

เธอเลย บอกว่าเออ ตอนที่รู้ ข่าวนี้ก็ ช็อกมา วันที่ สิบกันยาจะต้อง มาศาล อีกไหมหร

แต่พอนึกถึงสิ่งดีที่เขาเคยทำให้กับเรา

ก็เลยอยากจะมอบสิ่งดีกลับคืนไปให้

เป็นเด็กที่น่ารักมากนะคะตอนตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่อะค่ะเราไม่ได้สนิทเป็นการส่วนตัวแต่ว่า เอ่อเป็นเพื่อนกันใน Facebook แล้วก็เราก็ดูว่าน้องคนนี้น่ารักจังเลยยังอายุไม่ได้มากกว่าเหมือนอายุน้อย
กว่าเราอะค่ะแต่ว่าเป็นเด็กที่ขยันแล้วก็รักครอบครัวมากเหมือนแบบขยันทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเลยอะพอเขาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเสียดายเสียดายแบบ เสียดายแทนครอบครัวเขาด้วยอะค่ะแล้วก็เสียดายลูกค้าดีๆด้วย
ก็ดีใจที่หลายๆคนมามาชื่นชม
นะคะมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบไปทัดใจ
ความรู้สึกของหลายๆคนนะนะ
ว่าทำไมเราแบบจดจำรายละเอียดลูกค้าได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกดีใจที่หลายๆคน
พยายามที่จะถามหาพิกัดร้านนะคะ
แต่ว่าอยู่ก็ไม่มีหน้าร้านเป็นของตัวเองนะคะ
ยังไม่มีหน้าร้านเพราะผมก็ถามว่าอิ๋วส่ง กรุงเทพไหมอืม

บอกว่าเดี๋ยวหาวิธีส่งเค้กให้ได้ก่อน

ไปหน่อยได้เจอเพื่อนในรอบสิบกว่าปีนี่ก็เออก็ตกใจเหมือนกันนะ